โคมไฟโซล่าเซลล์ของเด็ก
เด็กชายวัยสิบเอ็ดขวบบอกว่ามันไม่ได้แพงอะไร
แต่มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางใจของผม
ผมเก็บหอมรอมริบในการซื้อมา
คนร้ายยังไปขโมยของน้องเลย
โคมไฟโซล่าเซลล์อะค่ะ
ที่ปักปักตามสนามตามบ้านอะไรอย่างนี้หรอ

นี่นะคะผู้ใช้เฟซบุ๊คชินกรอ่อนบึงโพสต์เอาไว้
มีข้อความบอกว่าไม่รู้เหรอว่าบ้านเรามีกล้องวงจรปิด

มาตอนประมาณตีสองสามสิบสองนาทีของวันที่ยี่สิบสี่
ชาวเน็ตเห็นคลิปนี้เห็นเรื่องนี้
คนก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะว่าโอ้โห

ที่อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น
ไปถามน้องวัยสิบเอ็ด
น้องก็มาคุยด้วยน้องก็พาไปดูเลยว่า

มันก็เป็นไฟส่องสว่างตัวเล็กเล็กอะค่ะ นี่แบบนี้ฮะ
แบบนี้ค่ะคือซื้อมาติดที่ประตูหน้าบ้านได้สามเดือนกว่าแล้ว
น้องบอกว่าซื้อทางออนไลน์อันละแปดสิบกว่าบาทสี่อันติดไว้รอบบ้าน
มันจะได้สว่างหน่อยตอนกลางคืนเพราะกลัวขโมยครับ
ที่บอกว่าไฟโซล่าเซลล์มีคุณค่าทางจิตใจก็เพราะว่าน้องเขาเก็บเงินซื้อเอง
ขนาดมันอันละแปดสิบกว่าบาทแต่น้องเขาเก็บเงินเป็นเดือนนะคะ
เก็บเงินเป็นเดือนจริงในแต่ละวันน้องได้เงินไปโรงเรียนวันละยี่สิบค่ะคุณผู้ชม
วันละห้าบาทสิบบาทเพื่อสะสมให้ได้สามร้อยกว่าบาทกว่าจะซื้อได้
คุณยายของน้องคุณยายเพชรอายุห้าสิบสองบอกว่าน้องเนี่ยเป็นเด็กเก่งนะ
เข้าของเครื่องใช้ในบ้านเก็บเงินซื้อเองหมดเลย
กล้องวงจรปิดที่จับภาพคนร้ายอะน้องก็เก็บเงินซื้อเองนะคะ

ใช่น้องเก็บหอมรอมริบทีละเล็กทีละน้อยเก็บเงินซื้อ

ใครสั่งมาให้ สั่งเองด้วย สั่งเอง เงินตัวเอง สร้างเองกล่องมันติดอยู่ก็สร้างเอง เอ่อได้ยินเขาว่าอ่า
หมู่บ้านจนเยอะเลยซื้อกล้องมาติดครับ กล้องเราก็ซื้อเองด้วย ซื้อเอง มันสร้างมาเอง
อย่าทำแบบนี้อีกค่ะ เอาคืนเถอะอย่างนี้ไหม ได้

ขี่รถตามถนนนี่แหละแล้วเขามาเบิ้งมา
ตำรวจสพนสองห้องก็เลยบอกว่า
เหตุการณ์นี้ยังไม่ได้มีผู้เสียหายไปแจ้งความร้องทุกข์นะคะ
แต่ก็จะส่งชุดสายตรวจออกตรวจตราให้ถี่ถ้วนกว่านี้
แล้วก็จะพยายามจับตัวคนร้ายให้ได้
ด้วยความที่ภาพจากกล้องวงจรปิดมันก็ค่อนข้างมืดอะเนาะ
แต่ก็เห็นลักษณะการก่อเหตุของคนร้ายที่ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาแบบนี้

คือผู้ใหญ่บ้านบอกข้าวของชาวบ้านหลายหลังก็หายเหมือนกัน

ก็เผื่อถ้าจับได้บ้านอื่นก็จะได้โล่งใจด้วย

พวกนี้เอาหมดนะ เอาหมดเลยนะฮะ จริง